คุณผู้ชมมาที่เรื่องของการสูญเสียในวงการการเมืองกันหน่อยกับบุคคลที่เรียก
จังหวัดเพชรชบุรีหกสมัยครับเสียชีวิตลงอย่างสงบ
วัย แปดสิบห้า ปีที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรชบุรี
ด้วยโรคชะลาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัวและก็ญาติพี่น้อง
ที่ไปเฝ้าดูอาการตั้งแต่วันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ปิยะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลไป
จากอาการโรคชราภาพที่ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะครับ
แต่กลับไปเข้าการรักษาตัวอีกครั้ง
แล้วก็จากไปด้วยอาการโรคชะลาก็จากไปอย่างสงบนะครับ
ทางครอบครัวจะเคลื่อนศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
และจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
สำหรับปิยะนั้นเกิดวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครับที่อำเภอเมืองเพชรบุรี
มีบุตรธิดารวม สี่ คนและเข้าสู่วงการการเมืองครับด้วยการเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และเป็นสอสอครั้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สังกัดพรรคกิจสังคม
ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อตะวันตกนั่นเองนะครับ
บุคคลที่อยู่ในวงการการเมืองสมัยก่อนจะรู้จักกันดีนะครับ